ช่วงนี้ดูความคืบหน้าการเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์นะฮะ
ก็มีหลากหลายข้อมูลข่าวสารหลากหลายท่าทีความเคลื่อนไหว
แต่สิ่งหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมาคู่กับเรื่องนี้
นั่นก็คือการแสดงความคิดเห็นของรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ถึงขั้นที่ครอบครัวของน้องเมย์เนี่ย
รู้สึกไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่นัก
ที่ท่านเคยพูดว่าเสียชีวิตเพราะเป็นฮิสโตรก
ถ้าใครคิดว่าไม่แข็งแรงพอรับไม่ได้

ล่าสุดครับช่วงค่ำเมื่อวานนี้พลเอกประวิทธิ
ได้ออกมาแสดงความขอโทษกับสิ่งที่ได้พูดไปแล้วนะครับ

หลังจากที่ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เยอะทีเดียว ค่ะ

แต่ว่าครั้งนั้นสลบแต่ไม่ตาย
แต่ว่าคุณพ่อของน้องเมย์บอกว่าแหมรู้สึกไม่สบายใจ
หวังว่าคุณพ่อน่าจะสบายใจขึ้นนะคะ
ทีนี้พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าเรื่องนี้เรื่องที่เกิดขึ้น
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของน้องเมย์แล้วก็ฝากขอโทษคนที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย
แล้วก็หากทำให้ประชาชนรู้สึกไม่สบายใจก็ขอโทษด้วย
ยืนยันว่าไม่ต้องการที่จะปกป้องใคร
ตอนนี้กำลังพยายามที่จะหาข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งทางลับแล้วก็ทางเปิดเผย
เพราะว่าไม่อยากให้กระทบต่อการสอบสวนค่ะ
นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำเลยนะคะว่าเรื่องของการฝึกของทุกหน่วยทุกกองทัพต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ
มีความรับผิดชอบต่อทุกชีวิตเช่นเดียวกับคนในครอบครัวและอย่าทำอะไรที่มันเกินเลยเด็ดขาด
นายกรัฐมนตรีจะฟังข้อมูลอย่างรอบด้านนะคะ ทั้งจากทีมแพทย์ ครอบครัวอาจารย์ รุ่นพี่ เพื่อนของผู้ตายแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งกระบวนการ
แล้วก็จะมีการแสวงหาความจริงให้ได้ และจะต้องมีคนรับผิดชอบ หากมีการกระทำที่ไม่ถูกต้องจริง
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้สังคมเข้าใจให้เวลากับเจ้าหน้าที่
แล้วก็หยุดวิพากษ์วิจารณ์เรื่องที่เกิดขึ้น
ก็เช่นเดียวกันกับทางด้านโฆษกระทรวงกลาโหมนะคะ
พลโทคงชีพตันตรวานิสก็ระบุค่ะ บอกว่า
กระทรวงกลาโหมกราบขออภัย
หากคำพูดหรือว่าประเด็นใดไปส่งผลกระทบ
ต่อความรู้สึกของครอบครัวน้องเมย์
ซึ่งวันนั้นพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ได้ให้สัมภาษณ์ในลักษณะภาพรวม
ไม่ได้เจาะจงหรือว่าระบุไปยังตัวบุคคล
แต่เพราะว่าสื่อมวลชนหยิบยกประเด็นไปเสนอไม่ครบ
ก็เลยส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของครอบครัวน้องเมย์

ส่วนทางด้านพลเอกทานชัยยันศรีสุวรรณ

กองทัพไทยที่ หนึ่งร้อยสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
สั่งย้ายพันเอกชัดชัยดวงรัฐ
ผู้บังคับกรมนักเรียนโรงเรียนเตรียมทหาร

รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด
รักษาพระองค์ดำรงตำแหน่งแทนนะคะ

นาวาโทนพสิทธิ์เพียรชอบ

ประจำหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
และให้นาวาโทประเสริฐศิลป์วรสิทธิ์
หัวหน้านายทหารฝ่ายสภาวุฒิ

คำสั่งนี้มีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
คือในคำสั่งนี้ไม่ได้ระบุถึงเหตุผลในการปรับย้ายนะครับ
นอกจากเรื่องอำนาจตามข้อบังคับกฎกระทรวงกลาโหม
แต่ว่าเรื่องของการสอบสวนที่มาแล้วก็สาเหตุต่างเนี่ย
ตอนนี้ต้องรอทั้งผลจากทางแพทย์นิติวิทยาศาสตร์
ผลการสอบของตำรวจหรือว่าทางกองทัพ
แต่ในส่วนของโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ
มีรายงานว่าผลการสอบในส่วนของโรงเรียนเตรียมทหาร
ที่มีพลตรีกระหนกพงศ์จันนวล
ซึ่งเป็นผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย
มีรายงานว่าผลออกมาแล้วนะครับ

คือกรณีน้องเมย์ถูกรุ่นพี่ซ่อมเมื่อสองเดือนก่อน
ก่อนที่จะเสียชีวิตในวันที่สิบเจ็ดตุลาคม

และแพทย์ทำการปั๊มหัวใจแล้วตอนนั้นรู้สึกตัวขึ้นมา
จากผลการสอบของโรงเรียนเตรียมทหาร
พบว่าเป็นการทำเกินกว่าเหตุ

และทางครอบครัวน้องเมย์ไม่ติดใจเอาความ

กรณีที่สองคือเหตุการณ์เมื่อสิบเจ็ดตุลาคม

ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดที่จับภาพได้

รวมถึงสอบถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเหตุการณ์

พลตรีกระหนกพงศ์ระบุในผลการสอบสวนว่ายังไม่พบว่ามีผู้ใด
ไปทำร้ายนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตันการจนเสียชีวิต

และแพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน

ตอนนี้ส่งผลสอบไปให้ทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้ว